คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่การสูญเสียค่ะ
คุณเสียแหบวิทยานะคะ
ถือว่าเป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญในวงการลูกทุ่งทีเดียวค่ะ
เพราะว่าท่านนั้นเนี่ยมีบุญคุณกับวงการลูกทุ่งนะคะ
ถือว่าเป็นสิ่งที่คนลุกทุ่งรักมากทีเดียวคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ค่ะที่วัดราชวรินนะคะ
ครอบครัวได้จัดพิธีรดน้ำศพคุณอาวิทยาค่ะ
โดยมีคนดังในวงการเพลงมาร่วมอาลัยเป็นจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่ภัยวงเตชะนรงค์
คุณมาโนธพุทธตานครูสลาคุณวุฒิ
คุณวินัยพันธุรักษ์สดใสรุ่งโพทอง
รุ่งสุริยาแล้วก็อีกมากมายหลายท่านค่ะ
โดยคุณเป้สุภวิทย์ค่ะลูกชาย

เนื่องจากยังอยู่ในอาการโศกเศร้ากับการสูญเสีย
และขอจัดพิธีศพคุณพ่อให้เสร็จสิ้นซะก่อน
โดยครอบครัวค่ะจะตั้งศพสวดอภิษฐรรม

ขออภัยค่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะคะ
แล้วก็จะเก็บศพไว้ค่ะหนึ่งร้อยวัน
เพื่อขอพระราชทานเพลิงศพต่อไปค่ะ
ด้านพี่รุ่งสุริยานะคะได้เปิดใจทั้งน้ำตาค่ะ
ว่ารู้จักพี่วิทยามา ยี่สิบสี่ ปีแล้ว
พี่วิทยาค่ะถือว่าเป็นทั้งพี่ทั้งพ่อค่ะ

การสูญเสียครั้งนี้ค่ะกระทันหันมากเลย

โดยพี่วิทยาถือเป็นคนที่นำเพลงลูกทุ่งไว้บนสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม จัดมหกรรมคอนเสิร์ตสร้างหนังมนต์เพลงลูกทุ่งค่ะ ขณะที่ครูสลาคุณวุฒินะคะ ยกให้
วิทยาเนี่ยเป็นครูของทุกคน โดยประกาศค่ะว่าในนามของคนลูกทุ่งนะจะไม่มีวันลืมคุณอาวิทยา โดยครูสลาค่ะก็น้ำตา
คลอด้วยนะคะขณะให้สัมภาษณ์ขอสำนึกบุญคุณของคุณอาวิทยา
แล้วก็จะสารต่อเจตนารมณ์ของท่านต่อไปด้วยค่ะ
ที่เขามีบุญคุณ กับวงการเพลงลูกทุ่ง พอจากไปอย่างกระทันหันเราก็คิดถึง แล้วก็ เราอยากจะบอกทุกคนว่าชื่อนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการสร้าง เพลงลูกทุ่งหรือสังคมเพลงเรา
ให้แข็งแรงร่วมกันได้อย่างทุกวันนี้
เราคิดถึงและเราจะสารต่อเจตนารมณ์ของพี่ครับ
พูดไม่ออกแต่ก็บอกบอกท่านแล้ว
เท่าที่เราสามารถจะทำได้เต็มที่
คุณอาวิทยาถือว่าเป็นบุคคลสำคัญค่ะที่นำเพลงลูก
นี่แหละให้เราได้รู้จักกันจนฮิตจนได้รับกระแสนิยมทุกวันนี้เลย
ใช่ค่ะก็เชื่อว่าผลงานของคุณอาทุกเพลงนะคะ
ยังคงอยู่ในหัวใจของแฟนเพลงตลอดไปนะคะคุณผู้ชม